นี้ค่ะตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยห้องข่าวหัวเขียวข่าวเช้าหัวเขียว
บรรยากาศเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเราจะห่างหายกับการเลือกตั้งไปตั้งแต่
หกสอง จนถึง หกหก แต่บรรยากาศเมื่อเช้าเนี้ยค่ะมันก็เป็นความคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ผมดูอยู่เห็นเห็นคุณน้ำแข็งคุณดอมคุณเบิร์ตแล้วก็พี่อุ๋ย โอ้โหแบ ใช่คุณอุ๋ยภาค ภูมิ
ว่าไปจัดรายการกันแล้วก็มีนักการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันมา
ให้ สัมภาษณ์เปิดใจกันแล้วก็บรรยากาศภายในเองก็ตื่นเต้นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าพูดถึงบรรยากาศโดยรวมที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ
เราวันนี้มีการรับสมัครกันที่อาคารกีฬาเวทสอง
ดูสิคะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลย
ดิฉันไปถึงที่นู่นนะประมาณสักตีสี่นะคุณคิง

ใช่ค่ะฟ้ายังมืดอยู่แต่ว่ารถของแต่ละพรรคเนี่ยมารอพร้อมแล้วล่ะค่ะ

ถ้ารู้ว่าวันนี้แต่ละแต่ละเขตเนี่ยได้เบอร์อะไร
คือพร้อมที่จะติดเบอร์ข้างรถแล้วออกหาเสียงเลยนะ
ดังนั้นบรรยากาศเมื่อเช้าก็คึกคักมาก

แล้วบรรดากองเชียร์เอ่ยว่าที่ผู้สมัครเอ่ย

ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นกรุงเทพมหานครนะ
แตกต่างจากปี หกสอง
ปี หกสอง เนี่ยเรามีทั้งหมด สามสิบ เขต

แต่ปีนี้ปี หกหก เนี่ยเพิ่มมาอีก สาม เขตค่ะ เป็น สามสิบสาม เขต
โอ้ยตรงประตูสองที่ดิฉันเข้าไปนะ

แต่ว่าทุกพัก พร้อมที่จะเชียร์ผู้สมัครของพรรคตัวเอง

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาดูแลความปลอดภัย
มีกองร้อยน้ำหวานมีตำรวจควบคุมฝูงชน
แล้วก็แน่นอนต้องเน้นย้ำเรื่องมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
เพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มกองเชียร์ต่างเกิดการกระทบกระทั่งกัน

ตรวจสอบวัตถุระเบิดในพื้นที่รอบ
เพื่อความปลอดภัยของช่วงเวลาการรับสมัครด้วย
ครับผมจากนั้นประมาณสักตีห้าครึ่งครับ ค่ะ
ผู้ว่าชัชชาติครับผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ใช่ค่ะ ตรงจุดนี้คือศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงใช่ไหมครับ
ก็เดินทางมาครับคือมาวิ่งออกกำลังกาย
แล้วก็ผ่านบริเวณหน้าอาคารไทยญี่ปุ่นดินแดง
ก็เลยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ
มากกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ
โดยกทมพร้อมอำนวยความสะดวก
เรื่องการเลือกตั้งในพื้นที่ของกรทมอย่างเต็มที่
แล้วก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเรียบร้อยสมบูรณ์ด้วยดีนะฮะ

แต่คนจัดการเลือกตั้งทั้งหมดดูแลต่างเนี่ย
เป็นเจ้าภาพคือ กก ต. ขวามือจะมีการ แบ่งไว้เขต หนึ่งถึงสิบหกและฝั่งนะฮะคณะกรรมการ การเลือก ตั้งนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะว่า
ว่าที่ ผู้สมัคร ที่เดินทาง มาถึงพรรคแรกเนี่ย นั่นก็คือ พรรคประชาธิปัตย์ค่ะขั้นตอนภาพรวมคร่าวๆให้คุณผู้ชมแบบนี้ ก่อนนะครับเพราะว่าตอน นี้เองเริ่มมีผู้สสบาง
โอ้โหสีฟ้านำมาเลยนะมาถึงที่อาคารกีฬาเวท
นี่ค่ะนำโดยมาดามเดียนะคะ มาถึง
แล้วก็มีการนั่งเหมือนกับจักรยานไฟฟ้า
กูเตอร์ไฟฟ้าต้องการที่จะ ประหยัดพลังงานเป็นหนึ่งในนโยบายของทางพรรคเขาด้วย ใช่
ใช่ค่ะ คือเอาจริงหลายๆพรรคก็ชูเรื่อง อี วี นะ ครับ
เป็นการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ
ก็มานำโดยนายองค์อาจคล้าม ไพบูลย์ แล้วก็มี ดร เอสุ ชัชวีนะคะครับคุณ ผู้ชมครับที่ เห็นอยู่ นี้นะครับ
มาถึงแล้วก็ มีการทักทายกับสื่อมวลชน
แล้วหลังจากนั้นค่ะ จะให้คุณผู้ชมได้ดู
ผู้สมัครที่มาลงทะเบียนรับเลือกตั้งเป็นคนแรก
มา จาก พรรค เพื่อ ชาติ คือ คุณณัฐ วุฒิอวน ทะเลค่ะถึง พรรคเขาและที่ สำคัญที่สุดก็คือสสที่จะทำงานให้กับประชาชน ครับ

ยังไม่หกโมงเช้าเลยแต่ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชม
คือผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครทั้งหลายที่มาถึงเนี่ย
ไม่ว่าจะมาถึงกี่โมงก็ตามจะตีห้าจะหกโมงจะเจ็ดโมง
ถ้ามาถึงก่อนแปดโมงครึ่งถือว่าทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกัน
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเป็นการจับสลากก่อน
เพื่อที่จะเลือกคิวในการจับสลากต่อไป

แล้วหลังจากนั้นค่ะจับสลากอีกทีรอบที่สอง
อันนี้แหละมีบทบาทมีความหมายมีความสำคัญ
เพราะนั่นคือหมายเลขที่จะนำไปใช้ในการหาเสียง
นะคะ ครับ นี่คือขั้นตอนการจับหมายเลขวันนี้
ของสสแบบแบ่งเขตนะฮะ
ทีนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับในฐานะแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก่อนที่จะเดินทางมาที่สถานที่รับสมัคร
วันนี้ก็คือศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ไปรวมตัวกับว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตของทางพัก
ที่สำนักงานว่าที่ผู้สมัครเขตดินแดงพญาไทครับ

จังหวะที่กำลังก้าวลงบันไดสำนักงาน

ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูภาพฮะ

นายกลุงตู่สะดุดบันไดขณะ ก้าว ออกจากสำนักงานครับทำอะไร ทำอะไร

ใช่ค่ะนี่แหมนักข่าวเอง
หรือว่าคนที่ตามอยู่ทางโซเชียล
ชาวเน็ตก็อาจจะแบบไปจับไปเชื่อมโยงอะไรนะคะ
แต่ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเจ็ดโมงค่ะ เจ็ดโมงสิบหกนาที

ก็มาถึงที่สถานที่รับสมัครนะคะ

แล้วก็มีคนให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีตะวัน
ทานตะวันและแบมอรวรรณนักกิจกรรมอิสระ
ก็มีการมายืนแล้วก็ชูป้ายต่อต้านผลเอกประยุทธ์
ถามว่าตอนนั้นสีหน้าสีตาพลเอกประยุทธ์เป็นยังไง

หลังจากนั้นก็มีทีมรอปภพยายามที่จะกัน นักกิจกรรมอิสระ

ทีนี้มันมีช่วงที่เราจัดรายการอยู่เมื่อตอนเช้าเนี่ยนะ
ก็จะมีช่วงที่เราเชิญผู้นำพรรค มานั่งคุยมาสัมภาษณ์
มาเปิดใจในช่วงเวลาสั้นนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวของเรา
บอกว่าขอให้ประชาชนเชื่อมั่นผม
เพราะว่าการพัฒนาประเทศจะต้องเป็นคนที่เคยทำมาก่อน
เดี๋ยวให้ลองฟังช่วงนี้หน่อยหนึ่งละกันค่ะ มีหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตท่านที่สอง ตั้งแต่ก่อนมาอะไรมาก็ทำใจให้ได้ว่าเออมันต้องมาเจอสภาพนี้นะนี่นะโน่นนั่นเราก็ปรับได้ นะก็ไม่มีอะไรจนถึงตรงนี้ก็ยังมีความสุขอยู่ มีคำถามอะไรไหมเล่าทุกอย่างการทำงานไม่ได้อยู่ที่คำพูดแบบพูดอย่างนั้น ครับ
จะทำอย่างนี้แล้วทำได้ไหมล่ะ แล้วใครเป็นคนทำมาก่อน ผมเนี่ยรู้วิธีทำต่อ แต่เลือกใครก็ตาม ท่านต้องเลือกพรรคหรือเลือกคนที่สามารถที่จะบริหารสถานการณ์วิกฤตของประเทศให้ได้
คนที่จะเป็นต้องทำให้เป็น
ถ้าไม่เคยทำจะทำไม่ได้ เชื่อมั่นผมดิ ครับ
นี่ค่ะเห็นไหมลุงตู่บอกว่าผมรู้วิธีการทำต่อ ครับ
แล้วตอนที่นั่งคุยกันเนี่ยนะมันมีช่วงนึงค่ะ
ที่แบบอยากฟังอยากฟังเสียงร้อง
ช่วงที่ร้องเพลงลุงตู่อยู่ไหน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ ว่าลุงตู่ร้องเพลงนี้อะสักนิดหนึ่งค่ะ มีหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตท่านที่สองด้วย ลุงอยู่
ลุงตู่อยู่ไหนลุงตู่ที่ไหนเมืองไทยสร้างชาติ

เท่านี้ลุงตู่บอ กว่าเท่านี้คือที่ร้องเพลงเพราะว่าอะไรใช่ค่ะ
คือพี่เบิร์ตก็ถามว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
พี่น้องประชาชนรู้จักพรรคเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ค่ะ
คุณพีรพันธ์ก็บอกว่าโอ้รู้จักมากขึ้นนะ
แล้วก็ตอนนี้เพลงนี้ก็เป็นที่จดจำ

พี่เบิร์ดพี่อุ๋ยก็ช่วยกันถามเมื่อเช้านี้นะครับ
พอพูดถึงลุงตู่แล้วไม่พูดถึงลุงอีกท่านไม่ได้
เดี๋ยวน้อยใจ ลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ค่ะ
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับก็เดินทางมาให้กำลังใจ
ว่าที่ผู้สมัครของทางพรรคเช่นเดียวกันนะครับ
เดินทางมาถึงที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง

พลเอกประวิตรบอกว่าตั้งเป้าสสเขตกทม
เท่ากับจำนวนสสเขตครั้งที่แล้ว

กทมเนี่ยพลังประชารัฐได้ไป สิบสอง ที่นั่ง

ดังนั้นรอบนี้ก็เลยตั้งเป้ามีตัวเลขในใจว่า สิบสอง ที่นั่งเหมือนเดิม
แต่พอนักข่าวถามถึงแนวนโยบายของพรรคเนี่ย
พลเอกประวิตรดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่

ก็เป็นการตอบย้ำกับสื่อมวลชนหลังจากที่เมื่อวานนี้

ไม่ได้มีความรู้ความสามารถเพราะบางคนอาจจะถนัดในการพูด
แต่บางคนอาจจะเชี่ยวชาญในการลงมือทำมากกว่า
ไม่ได้ขึ้นดีเบตไม่ได้หมายความว่าไม่มีความสามารถ
ใช่ก็มีการเทียบเคียงถึงพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ครับ
รวมถึงผู้นำสีจิ้นผิง
อันนั้นก็อาจจะไม่ได้ถนัดพูดแต่ก็ลงมือทำ
นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะของบิ๊กป้อม
แต่ว่าเสียดายค่ะที่พลเอกประวิทย์ไม่ได้มานั่งโต๊ะ
ไม่ได้มาร่วมพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็เข้าไปในอาคารกีฬาเวทสองเลยนะคะ